สวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ภาคเหนือฝนกำลังตกอยู่แล้วก็เป็นฝนกลุ่มใหญ่ด้วย
การว่าจะตกต่อเนื่องอีกหลายชั่วโมง
นะครับแล้วก็ตกกระจายตัวในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชร
ตกเยอะนะครับแล้วก็บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานก็ตกอยู่ตอนนี้
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างออกไปจับจ่ายตลาดออกไปทานข้าวในช่วงนี้
หรือว่าใครที่จะไปทำงานถูกต้องระวังหน่อย
เพราะว่าตอนนี้พายุโนรูเขาขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว
ก่อนหน้านี้เขามีการดึงกระแสลมให้ออกไปให้
ให้เอาฝนขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา

แต่ว่าพอตอนนี้พายุดังกล่าวเนี่ยเขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นฝั่งไปแล้ว
อิทธิพลของพายุลูกนี้ต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราก็น้อยลง
ดึงฝนไปไม่ได้แล้วฝนก็เลย
กลับลงมาตกบริเวณทางตอนบนอีกครั้งหนึ่ง
ไปดูเดี๋ยวไปดูภาพรวมตอนนี้นะครับของพายุโนรู
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพายุที่หลายฝ่ายจับตามองมีข่าว
นะครับไปดูอันนี้คาดการณ์อันนี้คือการคาดการณ์ล่าสุด

จะพบเส้นสีแดง

ขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ลงทะเล
แล้วก็ดิ่งไปบริเวณแถวรัสเซีย

สังเกตว่ามีการวกเข้าตัวเกียว

เคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเราเคยเจอที่ภาคใต้

ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เมืองไทยของเราเนี่ยก็มีกลุ่มก้อนเมฆปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
ทางตอนล่างของประเทศจีนตอนนี้ฝนก็ค่อนข้างเยอะ
นะครับแล้วก็ฝนดังกล่าวเนี่ยก็จะมีผลต่อ
สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราด้วยในต้นสัปดาห์นี้
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อย
เขาบอกว่าในวันคืนวันนี้ก็คือวันที่แปดนะครับ
เวลาเที่ยงคืน๒๓นาที
จะมีปรากฏการณ์หนึ่งปรากฏการณ์นะครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบดาราศาสตร์

อีกหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือจันทรุปราคานะครับ

ดังนั้นใครที่สนใจอยากดู
เที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาทีนะครับมองขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
ละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวจับตาเตือนภัยเอามาให้ดูอีกที
แต่ว่าสิ่งที่หลายคนกังวลถ้าหากจะ
ดูฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ คาดการณ์ลักษณะการตกของฝนในคืนนี้ในวันนี้พื้นที่ไหนมีโอกาสตกเยอะมากตกเยอะน้อยอย่างไร

อย่างที่บอกไปนะครับว่ารักษณะการตกของฝนส่วนใหญ่
ระยะนี้จะเป็นฝนที่ตก

ตอนบนนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่

ไปถึงในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน

บริเวณดังกล่าวยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
ส่วนกรุงเทพมหานครก็เป็นฝน
ตามเวลาเดิมสี่โมงเย็น

ส่วนใหญ่ฝนในกรุงเทพจะตกสี่โมงเย็นเป็นต้นไป

ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิต

ดังนั้นในระยะนี้
สิ่งที่ต้องติดตามก็คือประกาศเตือนภัย
รวมไปถึงประกาศต่างจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย

ลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราตอนนี้

เมื่อกี้เห็นบอกเรื่องของคลื่นความร้อน

จะท่องเที่ยวที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปตรวจสอบกันหน่อยว่า

โปรดติดตามตอนนี้